มี
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณ

แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงกันหน่อย
ถ้าหากว่าพื้นที่ยังไม่พร้อมเขาก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่
ถูกต้องค่ะและช่วงเรียนไปแบบนี้คุณพ่อคุณแม่จะได้รับเงินด้วยนะ
เป็นเงินเยียวยาของเด็กเล็กทีนี้เป็นคราวของเด็กเล็กแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วชวนผู้ชมชวนคุณผู้ชมพูดคุยผ่านไลน์หน่อยไหมเรื่องเงินเยียวยา
คุณผู้ชมฮะเรื่องของการส่งลูกไปโรงเรียนนะฮะในช่วงนี้
โรงเรียนไหนเปิดแล้วหรือยังไม่เปิดอะไรยังไงเนี่ยส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาเห็นบอกว่าจะต้องเยียวยาน้องหนู
น้องหนูเด็กเล็กเนี่ยนะคะลักษณะเป็นไม่เกินสิบขวบประมาณนี้ค่ะ
จะได้เงิน สองพัน บาทเลยนะคะคุณผู้ปกครองค่ะวันไหนเดี๋ยวเราฟังกันค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาภาครัฐนะคะมีนโยบายมอบเงินเยียวยาด้านการศึกษาค่ะต่อเด็กนักเรียนจำนวน สองพัน บาทให้กับผู้ปกครอง
โดยคนจะได้รับเงินเยียวยาจะต้องอยู่ในเขตที่รัฐกำหนด ส่วนวันโอนกำหนดมาแล้ว ครับ
วันก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เปิดแอปดูได้เลย หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยดูทุกวันเลย ครับ
โดยครอบครัวของนักเรียนที่จะได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้นะครับจะต้องมีเงินอาจจะต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ
แยะไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันอันนี้ก็มาแล้วนะกลับมาอีกแล้วนะ
ติดตามพวกเราแบบนี้นะครับกับรายการคู่กัดสะบัดข่าวเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยจะมาเล่าถึงมาตรการต่างๆคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันนะครับ
ช่วงนี้หลายคนบ่นฮะน้ำมันก็แพง ล่าสุดผักแพง โอ้ยแพงมาก
มันเลยเทศกาลกินเจมาแล้วถามว่าทำไมผักยังแพงอยู่โอ้โหไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบรวมไปถึง
เพราะหนุ่มคนนี้บอกทนไม่ไหวแล้วไอ้ผักที่แพงมันจำเป็นต้องใช้อย่างผักชี
สอบถามผู้รู้หน่อยนะครับ ผักชีทำไมมันแพงขึ้นโหดจังครับ
ตอนนี้โลเกือบสี่ร้อยแล้ว ผมงงมันปลูกกระดินทองคำหรือเปล่าครับเนี่ย
มันแพงเกินเกินกว่าเหตุแล้วครับใครรู้บ้างครับว่าทำไมผักชีมันแพงขนาดนี้
อุ้ยคุณเมื่อวานนี้ กิโลกรัมละ สามร้อยสามสิบผู้ชาย คนนี้บอกสี่ ร้อยเหรอสอบถาม ผู้รู้ หน่อยนะครับ ผักชีทำไมมัน แพงขึ้นโห
โอ้ยทำไมมันแพงอย่างนี้นี่มันปลูกด้วยดินทองคำหรือเปล่านี่
ช่วยบอกทีช่วยบอกดีผู้รู้ใครรู้ช่วยบอกทีนี้
คือเรื่องของเรื่องพ่อหนุ่มคนนี้ครับ เขาไปซื้อ ผักชีแล้ว เขาถามว่า ช่วงนี้ทำไมมันถึง แพงเขาไป ซื้อที่ไหนอะสอบถามผู้รู้หน่อยนะครับ ผักชีทำไมมันแพงขึ้นโหดจังครับ
ตลาดไทยแล้วก็ตลาดสี่มุมเมืองอาย่านนั้นก็รู้อยู่แล้วนะเขาขายผักแบบว่าราคาส่ง
ซึ่งมันจะราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่ต้นทางตรงนั้นน่ะก็ราคาแพงแล้วอะ คือบางร้านก็บอกสามร้อยบ้างสามร้อยสามสิบบ้าง ใช่โอ้โหตาย
แต่ พ่อหนุ่มคนนี้บอกร้านที่ไปซื้อเนี่ย กิโลละ สี่ร้อย ค่ะ ผมงงมันปลูก หรือเปล่าครับเนี่ย อู้ตายกุมขมับ คือพ่อค้าคนนี้ถามว่าทำไมเขาต้องไปซื้อล่ะมีความจำเป็นอะไรต้องต้องใช้ผักเยอะขนาดนั้น
เขาบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าขายอาหารประเภทยำอยู่ที่จังหวัดสุราธานี

ผักชีก็ใส่นะ ต้นหอมก็ใส่นะ ใส่ไหม เออเนี่ยไงล่ะมันเป็นของจำเป็น
คือเขาไปซื้อผักชีในตลาดแล้วแม่ค้าบอกว่าผักชีราคาสูงขึ้น
แต่ก็ไม่คิดว่าจะสูงถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยแบบนี้
มันแพงพอกับกุ้งเลยนะ ว่าไหม ประมาณนั้นเลยอะ เออใช่ใช่
ถ้าสุราชนะคือเขาติดทะเลกิโลกรัมแล้วไม่น่าจะถึงสี่ร้อยด้วยซ้ำ
เผลอแพงกว่ากุ้งแล้ว โอ้ใช่เอ้าชาวเน็ตเห็นคลิปคลิปนี้แล้วในติ๊กต๊อกนะคะ
คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ลักษณะบ่นนะคุณบอกว่าผักชีแพงมาก
แต่ไม่ใช่แค่ผักชีนะแพงเกือบทุกผักนั่นแหละ
ขึ้นช่ายคณะแตงกวาผักบุ้งสูงเป็นเท่าตัวเลยจ้า
โอ้โหดีนะผักชีแพง ไม่กล้วยบวชชีไม่แพงไปด้วยเหรอ
เกี่ยวไหม เฮ้ยขอบคุณมากเลยทีมงานที่อุตส่าห์กดตามให้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รอจังหวะนี้ ดิฉันช่วยไหม ให้หัวเราะช่วยไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านแล้วผ่านไปทีมข่าวของเรานะครับไปตรวจสอบเรื่องของผักชี
แล้วก็ได้คำตอบจากนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ท่านก็บอกว่าราคาผักที่แพงขึ้นเช่นผักชีเนี่ย
ชนิดมันมีราคาแพงขึ้นเนี่ยเหตุผลง่ายเลย
แหล่งผลิตส่วนใหญ่ในภาคกลางถูกน้ำท่วมผลผลิตเสียหาย
ปริมาณผักลดลงแต่มันบวกกับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น
ในช่วงของการเปิดประเทศ ราคาผักมันจึงสูงขึ้นดังกล่าวครับ
เบื้องต้นค่ะพูดคุยกับกรมการค้าภายใน
บอกว่าผักแพงเนี่ยจะเกิดเป็นช่วงเวลาสั้นเท่านั้น
พอน้ำมันลดสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
เกษตรกรน่าจะกลับไปปลูกผักได้ตามปกติ
แต่ช่วงนี้มีการแก้ไขปัญหาก่อน
ก่อนกรมการค้าภายในบอกเดี๋ยวจะจัดรถขายผักเขาเรียกว่ารถโมบาย
จัดไปเลยห้าสิบคันค่ะขายส่งก็มีขายปลีกก็ขายในราคาถูก
เอาผักมาจากตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองนี่แหละเอามารวมกัน
แล้วก็ขับออกไปตามหมู่บ้านต่างเริ่มวันพุธนี้นะคะ
แต่ว่าเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลคุณค่ะ

ยังไม่ทั่วถึงนะคะ ผมก็น่าเห็นใจนะเพราะว่า คืออย่างแบบประชาชนทั่วไปอะ
ถ้าแบบว่าไม่มีผักชีก็ใช้อย่างอื่นแทนไปได้ก่อนแต่อย่างร้านอาหารอันนี้น่าเห็นใจ
เพราะเขาจำเป็นต้องซื้อไง ไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวรสชาติอาหารมันเพี้ยน ใช่

แล้วที่เขาบอกว่าเปิดประเทศต้องความต้องการเนี่ยมีมาก
ผักชีเขาเอาไว้โรยหน้าให้มันสวยอาหารสวยหน้าตาน่าทานคนก็อยากมาทาน
มันก็มีความจำเป็นไปอีกเห็นไหมผักชีอะ
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันเนอะราคาอาจจะลงก็ได้นะครับ
โอ้โหเอาคลิปต่อไปนี้เขาบอกลั่นสะพานเลย
เสียงมันดังโวยวายคนทะเลาะกันเอ้าทะเลาะกันว่าอย่างไร
และมันเกิดจากอะไรดูคลิปก่อนค่ะ
ลัวปะเล่า เอากูไม่ได้ว่ามึงกลัว กลัวปะเล่า ปล่อยมัน กูไม่ได้ว่ามึงกลัวมึงอย่านะมึงอย่าเลยนะ มึงอย่ามาเก่งแถวนี้ไม่ต้อง ตัวตัวได้เนี่ย ไม่ได้เก่ง รถขี่ม้าเนี่ย

แต่จับใจความไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อุ้ยเดี๋ยวคุณสุภาษาลา

คือเราไม่เข้าใจไงเราเราฟังเขาพูดไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ
มีการตะโกนทะเลาะกันนะคะ
เอาคลิปนี้นะคะเขาบอกว่าระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณห้าโมงเย็น
โมงเย็นของเมื่อวานนี้เองนะบนสะพานบ้านวังเพชร
ตำบลทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เป็นเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ของหนุ่มที่ปรากฏอยู่ในคลิป
เขามากับแฟนแต่ทีนี้เขาบอกว่ารถจักรยานเขาเนี่ย
รถจักรยานยนต์เขาไปเฉียวชนกับรถกระบะของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เออ
แต่คนที่เขาดูในคลิปเขาบอกว่าเอ๊ะ คู่กรณีเนี่ยเคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะดูเหมือนว่าเหมือนเคยเห็นเคยเจอกันหรือเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ทำไมต่างฝ่ายต่างอารมณ์ขึ้นอะไรขนาดนั้น
อ้าวสรุปสุดท้ายโอ้โหเห็นบอกว่าทั้งสองฝ่ายก็พากันไป
อันนี้คือทางฝั่งของคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาถ่ายคลิปนี้นะ
เขาบอกว่าตัวเขาน่ะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับแฟน
ก่อนที่จะขึ้นสะพานเนี่ยกระบะคันนี้
ก็ขับขี่ตามหลังมาตัวเขาเองก็หลบให้ทางเขาแล้ว
แต่กระบะก็เบียดผมจนเกือบตกถนนเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะเห็นสะพานไหมคะเห็นรถจอดอยู่ไหมสะพานแคบนะ
มันเล็กนิดเดียวอะเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ
แต่สุดท้ายลงมาลงจากรถมาทั้งคู่จะมาเคลียร์กัน
แต่เอาบอกตรงนะบนท้องถนนมันเคลียร์กันไม่รู้เรื่องหรอกยาก
อารมณ์กำลังขึ้นเลย ใช่ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ก็ตามคลิปที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียชาวเน็ตเขาบอกว่า
มองรูปกันแล้วพอกันทั้งคู่
ส่วนบางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นที่รู้จักกันมาก่อนเคยมีคดีความกันมาก่อน
ส่วนบางคนบอกว่าควรใช้สตินะในการตัดสินการใช้อารมณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนแบบนี้
นี่บางคนเขาบอกถึงขนาดนี้เลยนะถ้าอารมณ์ขึ้นขนาดนี้มีปืนอยู่ในมือน่าจะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังกันแล้ว
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราเอามาให้ดูกันไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือถูกแต่ประการใด
มาดูย้ำตรงนี้เหมือนเป็นกรณีศึกษานะอย่าหัวร้อนกันบนท้องถนนนะครับ
มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าโอ้โหมันเป็นซีรีส์ยาวจริง
คือเราได้เปิดคลิปออกมาให้ได้ดูกันแล้วนะครับเรื่องของเจ้าของสุนัขล็อตไวเลอร์ฝูงหนึ่งที่ลักษณะเหมือนกับว่าเขาปล่อยเหรอหรือเขาประมาทเลินเล่อ
หมาหลุดออกมาแล้วไปกัดชาวบ้านอะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ครับ
หมามันหลุดไปแล้วเนี่ย หมาซอยเก้าไงที่แจ้งความไปอะ ผมถ่ายทันผมถ่ายทัน ไปหาหมอตะคนหาหมอเลยตะคน เอ้ยหลุดอีกแล้ว ไอหมาซอยเก้าที่เพิ่งแจ้ง หาหมอแจ้งความเลย
ผู้หลุดมาหมดเลย
โหเนี่ยครับคือถ้าเป็นหนังฝรั่งนะ

วะแบบนี้แล้วขาด้วยเอาดูขาขาก็ได้เลือดด้วยครับ
คนนี้นะครับก็คือลุงพลนายนิพนธ์นวมโคกสูงอายุห้าสิบหกปี
สภาพก็อย่างที่เห็นเลือดเพียบแล้วเนี่ยไปโรงพยาบาลมาแล้ว
รักษาพยาบาลแล้วก็ทำแผลมาแล้วนะครับเขาเนี่ยถูกฝูงล็อตไวเลอร์
สี่ตัวเลยนะ ของเพื่อนบ้านนี่แหละรุมกัดคมเขี้ยวสุนัขน่ากลัวนะ โอ้โฮ
นายนิพนธ์เนี่ยได้แผลชะกันที่ขาขวาหลายแห่งอย่างที่เห็นนะ
แล้วก็แขนด้วยแขนนี่โอ้โหหนักเลยเย็บไปเจ็ดเข็ม โอ้โหเอาเอา โอ้โห
แต่พอคลิปนี้มันออกไปเลยเนี่ยหลายคนก็นึกอ๋อทันทีเลยล่ะ
โอ้นี่มันเหตุการณ์ต่อเนื่องนี่นะเพราะก่อนหน้านี้เป็นข่าวคลึกโครมว่า
ฝูงล็อตไวเลอร์วิ่งเข้าไปในร้านขายของชำ
อยากให้ดูคลิปนี้เพราะว่าเห็นปั๊บจะจำได้
นี่จำได้ไหมคุณสุภาษา อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปยุ่งวุ่นวายกับหน้าเคาน์เตอร์นะ
นี่ไงมาแล้วแล้วตัวใครตัวมันสิครับเอาดูดู
ซัดเกงก็อยู่อย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้แล้วพิงรถพิงรถอยู่อย่างเงี้ยพิงรถอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราล้มไปมัน
มันจะต้องลุมในสี่ตัวแล้วเราจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
ยิ่งดึงยิ่งดึงมันก็ยิ่งกัดสะบัดแล้วก็ยืนเฉยมันกัดอยู่อย่างเงี้ย
แรกเขาเขาให้ให้เอาย้ายหมามันก็ไม่ย้าย
แล้วมันปล่อยมาอย่างงี้อีกทีเมื่อวานเนี่ยเด็กมันฝนมันตกซะ
ถ้าฝนไม่ตกนะจะโดนหลายคนเด็กอะเพราะเด็กมันจะวิ่งอยู่ซอยเนี้ย
แบบเข้าออกเข้าออกกัน โอ้โหนี่ไงคือสัญชาติยานสุนัขที่มันมาเป็นเป็น
กลุ่มแล้วกันบอกแบบนี้แล้วกันตัวหนึ่งกัดปั๊บเนี่ยไอ้ตัวที่เหลือมันตามมานะ
เสริมเลยนะกำลังเสริมเลยนะ อะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยไหมคุณสุภาสารา
ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเนี่ยนะคะช่วงห้าโมงสี่สิบ
เจ้าของร็อตไวเลอร์เอาดูเจ้าของร็อตไวเลอร์ นี่นี่นี่นี่ คือนี่ตำรวจต้องหิ้วออกมานะ
ต้องหิ้วออกมาจากบ้านเลยนั่นนั่นคือเจ้าของร็อตไวเลอร์นะ
ชื่อนายติ๊กไง เนี่ยคนนี้สภาพแบบ เมาแล้วอะใช่ชื่อในติ๊ก
แล้วคือยังไงคุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วต้องพาออกมาแบบเนี้ย
ไม่ได้พามาเฉพาะเจ้าของล็อตไวเลอร์นะเอาออกมาอีกสี่ตัวก็คือล็อตไวเลอร์นั่นแหละ
มันวิ่งกลัวออกมาจากบ้านด้วย โอ้โหแล้วคือยังไงรู้ไหม โอ้
คนแถวนั้นอะปรบมือรัวให้กำลังใจเจ้าหน้าที่โอ้ยนี่แหละฮะ
อุตส่าห์พาพากันมาเพื่อเพื่อจัดการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นในชุมชนนะครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเจ้าของหมาเองเขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายหรือว่าจะมีเรื่องบาดหมางกับผู้บาดเจ็บนะ
เขายอมรับว่าประมาทเลินเล่อที่ประมาทเลินเล่อนี่เพราะอะไร
ดื่มเบียร์ไปเจ็ดขวด โอ้โห
ก็เลยเมาสภาพเป็นแบบนั้น ตัวเขาเองเขาก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะใช่ไง
เอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันอีกสักครั้งหน่อย
อ๋อนี่นี่จังหวะนี้ไง เนี่ยห้าโมงกว่าเนี่ยเนี่ยเขาเดินออกมาเห็นไหมคะ
เปิดประตูออกมาแล้วหมามันออกมาด้วยหมามันหลุด
ใช้คำนี้มันหลุดออกมาวิ่งกรูกันไปเลย
แล้วเจ้าของล่ะทำยังไงก็ยืนอยู่ตรงหน้าถนนหน้าบ้านตัวเองอะค่ะตะโกนเรียกนะ
เขาบอกว่าตะโกนเรียกสุนัขเหมือนกันและปรบมือ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มามามามา
คือหมามันไม่แน่ใจไงว่าเรียกให้กลับมาหรือ cheer up ให้ไป
เอาเป็นถือว่าเป็นหลักฐานอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ ครับ อะ เนี่ยครับแล้วทางตำรวจนะครับล่าสุดตอนนี้

ตามกฎหมายนะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเลย เอาไปเลยทั้งสอง
เอางี้ความคืบหน้าล่าสุดเป็นไงต่อครับคุณสุภัสรา
ความคืบหน้าล่าสุดก็คือช่วงค่ำค่ำเมื่อวานเนี่ย
บตบ้านเกาะก็คือพื้นที่เกิดเหตุเข้าเจรจากับในติ๊ก
เพื่อที่จะเอาสุนัขทั้งหกตัวออกไปนอกพื้นที่เลย
ครับมาอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้วค่ะอ้าว
เจ้าหน้าที่นะครับก็ให้นำรถนะฮะเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
จะได้ไม่เกะกะกันนะครับแล้วก็ขอให้ชาวบ้านอะ
กลับเข้าไปในบ้านก่อนเพราะในช่วงจังหวะที่กำลังจะเอา
สุนัขขึ้นรถไปเนี่ยเดี๋ยวเกรงว่าสุนัขมันเห็นคนมาเยอะ
แล้วมันจะนี่นี่นี่นี่ขนาดบอกคนแถวนั้นแล้วนะ
แล้วคุณเห็นไหมไวน่ะไวก่อนใครเอาเดี๋ยวให้ดูอีกที
วงแตกเอาดูอีกที ชาวบ้านวิ่ง เอาคนก็อยากดูอะเนอะ
เจ้าหน้าที่จะอยู่เหรอเจ้าหน้าที่ก็ไปด้วย บางคนนู่น
ปีนขึ้นไปอยู่บน กระโปรงหน้ารถ ใช่ไง กว่า กว่าจะเอาขึ้นได้ เพื่อความปลอดภัย
ชุนละมุน อืมชุลมุน แต่สุดท้ายนะก็สุดท้ายเนี่ยเอาสุนัขขึ้นไปจน
ได้พร้อมกับเสียงปรบมือของชาวบ้านครับ
ดีใจเลย ครับ ดีใจ ดีใจมากเลยค่ะ ถ้าไม่ดีใจนี่สงสัยเด็กทุกคนต้องโดนแน่ๆถ้าไม่โดนก็ตาย มีความรู้สึก

ยินยอมกับเราวันนี้ ก็ดีใจค่ะ ครับผมแล้วยังไงต่อครับ ลูกหลานทุกคนปลอดภัยจ้า

ก็ตามเสียงตามภาพที่เห็นนะครับแต่ก็สงสารสุนัขอยู่เหมือนกันนะ

คือเขาไปรวมกันทั้งหมดหกตัวเนี่ยนะคะไปอยู่ที่อบตบ้านเกาะกร
แล้วพอเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวหาสถานที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวก็จะนำสุนัขทั้งหกตัว
เปลี่ยนสถานที่ให้เขาไปอยู่แต่ล็อตไวเลอร์เนี่ยเป็นสุนัขหนึ่งในสุนัขพันธุ์ที่มีความดุ
และเขากรามใหญ่กัดปุ๊บไม่ปล่อยกัดแบบกัดและสะบัดให้ขาด
นั่นไง คือตัวเจ้าของอะต้องบอกถึงนายติ๊งหน่อยก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอย่างหนึ่ง โอ้ย
เขาเองเขารักหมานะเขาก็ดูแลหมาแล้วเขาบอกว่าเขาก็นอนกับสุนัขเขาเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยทุกคืน
เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กก็คือรักและผูกพันอันนี้เข้าใจ
แต่เรื่องของการเลี้ยงสุนัขถึงหกตัวแล้วเป็นสุนัขพันธ์ล็อตไวเลอร์
บางทีอาจจะต้องมีความเข้าใจมากกว่านั้นในเรื่องของการดูแลให้มันมากกว่านี้
อย่าให้หลุดออกไปเพราะถ้าเกิดมันหลุดออกไปแล้วเป็นอันตรายคนอื่นคุณก็มีความผิดด้วย
แถวหมู่บ้านนะคะจะได้ยินเสียงช่วงที่คนมาดูนะคะมีแต่เสียงเด็กๆทั้งนั้นเลย คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเป็นห่วงเด็กๆมากที่สุด อะก็ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ดูแล
เจ้าหกตัวนี้ต่อไป อ้าวข่าวต่อไปนะคะความเครียดที่มันเกิดจากช่วงโควิด สิบเก้า หรือเกิดขึ้นจากหลายอาชีพ จริงครับ
ถึงอาชีพรอปภด้วยรอปภหนุ่มรายนี้ตกงานค่ะ
ก็เลยขึ้นไปบนสะพานภูมิพลสองแถวพระประแดงที่สูง
แล้วหลังจากนั้นเขากระโดดลงมาไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมค่ะ พยายามที่จะเข้าชาร์จ

กระโดดลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ กระโดดลงไปแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกกระโดดลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ
เพื่อนสมาชิกกระโดดลงไปแล้วนะครับขณะนี้กระโดดลงไปแล้วนะครับ พี่ ที่พยายามที่จะเข้า เจ้าหน้าที่พยายามจะ โอ้เนี่ยครับ กระโดดลงไปแล้ว พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วอะเจ้าหน้าที่เองก็ก็ต้อง รักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองในการ

ภัยบูรพานนทบุรีค่ะนี่คลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นคลิปจากการไลฟ์สดนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามเขาจะไปบุกชาร์จตัวคนที่กระโดดลงไป
ชื่อว่านายมารุธมารุธอายุสี่สิบปีนะคะ

เขาพยายามจะกระโดดสะพานภูมิพลสอง
ปรากฏว่าขณะที่เจ้าหน้าที่หย่อนกระเช้าลงไปที่จะดึงตัวในมารุธขึ้นมา
เขาทิ้งตัวลงไปจากสะพานต่อหน้าต่อตาทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์
เอาจริงนะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งนะ
ตอนกลางคืนของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ

แล้วเขาก็ได้ใช้เครนนะครับเพื่อหย่อนตัวเจ้าหน้าที่ลงไปเกลี้ยกล่อมก่อน
แต่นายมารุธเหมือนพูดจาไม่รู้เรื่อง
ขณะที่ด้านล่างก็คือแม่น้ำเจ้าพญาถูกไหม
ค่ะเขามีชุดประดาน้ำของกองทัพเรือก็เตรียมความพร้อม
ในการช่วยเหลือนี่นี่ช่วงบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ
ก็เจรจากันอยู่อย่างนั้นแล้วยังไงรู้ไหมข้ามคืน
โอ้โหฟ้าสางสว่างแล้วก็ยังคงนั่งอยู่ตรงขอบพื้นเหล็กใต้สะพานอยู่ตรงนั้น
จนเหตุการณ์มันยื้อมาถึงช่วงเช้าของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับ
สุดท้ายครับนายมารุธตัดสินใจอย่างในคลิปช่วงแรกที่เราเปิดให้ดู
ก็คือกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังค้นหาแล้วนะครับ
แต่ไม่พบตัวเขาคาดว่าช่วงที่กระโดดลงไปเนี่ย ไม่แน่นายมารุตอาจจะหมดสติไปแล้ว
เพราะมันสูง โดดลงไปอะโอเคมันเป็นน้ำก็จริง แต่ตัวคนเนี่ยคุณดูมัน อืมใช่ ค่ะ
เผลอหมดสติตั้งแต่อยู่ตรงนั้นแล้วน้ำมันเชี่ยว ก็ไม่รู้ล่ะครับว่าพัดพาร่างหายไปไหนครับ
อ้าวเหตุการณ์นี้นะคะไปถามเพื่อนสนิทของนายมารุตกันหน่อย
ชื่อว่าคุณอภิรักษ์ค่ะคุณอภิรักษ์เล่าว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
เจอกันครั้งสุดท้ายเดือนที่แล้วคือก่อนเกิดเหตุแม่ของมารุธเนี่ยโทรมาบอกนะ
บอกว่ามารุดกำลังจะกระโดดสะพานกำลังจะกระโดดสะพานเข้าไปช่วยหน่อย
เขาก็เข้ามาช่วยเขามาถึงช่วงที่เกลี้ยกล่อมด้วยนะ
เขาได้เกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่สำเร็จนะคุณค่ะ ไม่ทันการแล้วอะครับ
เอาทีนี้ถามอีกคนถามครอบครัวเลยค่ะคุณวิเชียนโชชาตินะครับ
เป็นคุณตาบอกว่าหลานเนี่ยเป็นรอปภแต่ว่ามาตกงานช่วงโควิดระบาดไง
เกิดความเครียดสะสมประกอบกับนายมารุธมีอาการป่วยทางจิตค่ะ
คาดว่ามันบวกกันสองสาเหตุทำให้หลานตัดสินใจกระโดดสะพาน
ฆ่าตัวตายค่ะเอาความเครียดที่มันเกิดขึ้นช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้
เราก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับทุกชีวิตนะคะ
ก็ต้องฝากไปยังครอบครัวคอยสังเกตอาการ
นะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคนรอบข้างนี่แหละครับ
จะช่วยได้ดีที่สุดนะครับค่ะอะเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
จะผ่านฮาโลวีนมา อุ้ยแต่ความน่ากลัวความหลอนอะ
มันไม่ไปกับฮาโลวีนสิคะมันยังอยู่สิคะ

ใครที่ไปที่ที่มืดระวังนะคะ
เดี๋ยวจะมีเงามาโบกอยู่ข้างรถค่ะ

มันแป๊บเดียวอะมันแป๊บเดียวขอขออีกสักรอบได้ไหมคะ

มันเป็นความหลอนที่อยู่คู่กันระหว่างเก็บอัฐิ
นี่เอาดูแบบช้าชัด วงกลมแดงไว้ด้วยไหน

ดิฉันไม่ตอบดีกว่า

เขาคงจะมีความชื่นชอบในเรื่องของลี้ลับอะไรอย่างนี้เน

ไม่ได้บอกหรอกนะว่าเกิดขึ้นที่ไหนจังหวัดอะไร
บอกแค่ว่าเดินทางวันฮาโลวีน
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวีดีโอหน้ารถเล่น
ไม่คิดว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้า

โอ้โหคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปั๊บ
ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นกันปุ๊บ
บางคนก็บอกว่าโอ้เจอดีเข้าแล้วปั๊บเงารูปร่าง
แบบนี้เหมือนคนชัดเจนปุ๊บ
บางคนก็บอกว่าแบบนี้มันต้องผีแน่ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ

ยังไงก็ว่ากันไปอะนะคะแต่มีบางคนไงยังไง
บางคนเขาบอกว่าไม่ใช่หรอก
กิ่งต้นหางนกยุงไงมันหักแล้วมันย้อยลงมา
รู้รู้ด้วยเหรอว่าเป็นต้นหางนกยู
นั่นสิเขาบอกว่ามันเป็น

ดิฉันดูอย่างนี้ดิฉันว่ามันมืดไปหมด

ค่ะแต่เขาบอกว่ากิ่งต้นหางนกยูง
มันย้อยลงมาแล้วไฟส่องไปทำให้เกิดเงา

ถ้าในพื้นที่ที่มันแบบว่ามืดจริงโดยที่ไม่มีไฟ
เนี่ยแล้วไฟจากรถเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปตกกระทบ
แล้วก็ทำให้เกิดภาพต่างตามจินตนาการขึ้นมาได้

ล้วนเลย คุณโนอาเจ้าของคลิป

เขาบอกว่าถ้าเป็นเงาจริงเงาของกิ่งไม้จริงก็ดีสิ
แต่ที่เอกใจก็คือลักษณะเงาที่มันพบ

แล้วมาเจอที่ใกล้กับเจดีเก็บอัฐิอีก
โอ้โห ใครจะแสดงทัศนะอย่างไรก็แล้วแต่
แต่คุณโนอาเชื่อสนิทใจว่า
มันต้องใช่ต้องใช่แน่

อย่าร้องเยอะนะเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์

มันก็ทำให้เราคิดจินตนาการไปแบบนั้นได้จริง

เขาบอกว่าลักษณะเหมือนนางรำเมื่อกี้แต่หันหลัง

เป็นหันหลังแล้วก็จะเห็นแบบเป็นสบายด้านหลังอะ
เอาให้ดูอีกทีก็ได้จะได้ชัด
ไม่ชัดแล้วอันนี้ไม่ชัดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ

พอแล้วทีมงานพอแล้วไม่ดูแล้ว
นานาทัศนะ ตายตายเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ

นอนไม่หลับเดี๋ยวต้องหาคนมานอนให้หลับเหรอ?

เรื่องของการฝากเตือนของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่า
ใกล้จะเข้าหน้าหนาวหรือเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วก็ไม่แน่ใจนะ

น้ำที่มันเกิดขึ้นหลังฝนตกใหม่เนี่ย

อื้อฮือ คือจริงๆก็เห็นใจอยู่นะแต่ด้วยความที่ว่า
ถนนน่ะนะมันลื่นไง แล้วในจังหวะที่กำลังจะขึ้นแซงถูกไหม นี่
ใช่ค่ะ รถกระบะทึบคันนี้ลักษณะเหมือนรถส่งของ
วิ่งมาเลนกลางก่อนหลังจากนั้นค่ะเข้าขวา
จังหวะที่เข้าขวาเท่านั้นแหละค่ะอื้อเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเหมือนงูชนทั้งแบริ
กลาง แล้วก็ไปด้านซ้ายเฉไปด้านซ้ายไปชน barrier ด้านซ้ายอีกโอ้โหชนหลายรอบมากอะค่ะโอ้ย อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ นี่ คือมันยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ไม่ได้ ไปสะกิดรถคันอื่นเข้า ไม่งั้นมัน จะเป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนกาญจนาภิเษกใต้ทางคู่ขนานลอยฟ้าธนบุรี
คือเพจชื่อดังนะครับเนี่ยฮะเพจนี้เนี่ยแหละครับเขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีแคปชั่น
ไว้ว่าฝนตกถนนลื่นไม่ทราบว่าจะรีบไปไหน

แต่ก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่าเออ
บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เช็คในเรื่องของล้อยางหรือเปล่า

จากที่ดูแล้วเนี่ยคือลักษณะมัน
มันเป็นที่เป็นที่ล้อซะส่วนใหญ่คือลักษณะการสะบัดออกแบบนี้
ไม่แน่ใจว่าดอกยางยังดีอยู่ไหม มันไม่เกาะถนนไง เออนั่นสิกำลังจะพูดเลยอื
ใช่ไหม เออแต่ น่าเป็นห่วงนะ
แต่เอามาให้ดูกันไม่ได้มาบอกว่าเออประจงประจานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ลักษณะแบบนั้น
คือเรามาดูกันเนี่ยเพื่อฝากเตือนภัยกัน
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าฝนมันตกถนนลื่นสิ่งที่ควรจะทำที่สุดคือขับให้ช้าลงนะครับ
ใช่ระมัดระวังกันพิเศษแหละค่ะช่วงนี้
ใช่ครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ

โอ้โห โอ้โห อะไรอะ พี่เช็คเบอร์คุณอ่าคุณกิจจาได้เลยนะ อ้าวอ้าว ที่เบอร์ศูนย์กูเนี่ย อ่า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

นะคะหรือว่าจะชื่นชมหรือว่าจะด่าพิธีกรชายก็ได้

นอนจริงแน่นอนจริง
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าเห็นเขาบอกว่า
โอ้โหพูดจากันคุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับ
คือพูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะสำหรับสองฝ่ายนี้
ผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถไปอยู่ดี
แล้วมีคนมาปาดหน้าเขาแล้วบอกให้เขาลงมา
บอกว่าคุณไม่จ่ายค่างวดรถมาหลายรอบแล้ว

เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้เอาดูคลิปค่ะ
คุยพนักงานไง พนักงานอะไร
ครับผมนี่เกียรตินาคินใช่ไหมครับ
มันเป็นแผนกติดตามเร่งรัดหนี้สิน

แล้วเนี่ยเมื่อวันสองวันเนี่ยพี่โทรมามาใช่ไหม
พี่เช็คเบอร์คุณคุณกิจจาได้เลยนะ

โทรมาเลยพี่โทรเบอร์จิกาเนี่ยเจ้าของรถเนี่ย
รถจะชนกันตายอยู่แล้วปาดหน้าเฉยเลยเนี่ย
อ้าว เนี่ย

แล้วจะค่อยค่อยรู้เรื่องไปครับ
ต้องเรียกว่าเป็นการทวงหนี้สุดระทึก
สายรองราชบุรีประจวบคิริขัน
เจ้าของคลิปนะคะเขาอยู่ในฐานะที่เป็นลูกหนี้

ชื่อว่าคุณกิจจาฮั่นประเสริฐอายุสามสิบสี่ปี

เป็นเจ้าของอู่ด้วยนะอู่ช่างหนุ่มอะไร
รับซ่อมเครื่องยนต์รถกระบะอยู่ในเมืองประจวบนี่แหละ ครับ

แต่นิสัยมาปาดหน้าแล้วทำเป็นกลางเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบ

ใส่กันแล้วใส่กันแล้วเนี่ยสุดท้ายคุยไม่รู้เรื่อง
มันก็เป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปสอบถามช่างหนุ่มนั่นแหละคนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
บอกหน่อยซิไหมว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
เพราะดูจากคลิปแล้วเนี่ยเห็นว่าต่างฝ่ายต่างหัวร้อน
คุยก็ไม่รู้เรื่องปะทะคารมกันดุเดือด
มีการขับรถปาดหน้ากันด้วยจนวิทย์จะเกิดอุบัติเหตุ

ตัวเขาเนี่ยขับรถลากรถกระบะสีแดง

จะเอาไปแต่งที่จังหวัดราชบุรี ต้องพาไปแบบนี้เอาไปซ่อมด้วยแหละเรื่องของเรื่อง
เพราะรถมันสตาร์ทไม่ติดนะครับคุณสุภัสราครับ
แล้วถนนเส้นที่เขาเลือกใช้ก็คือเป็นเส้นทางรองเส้นหัวหินจากประจวบไปราชบุรี
เลี่ยงการจราจรเพราะว่ารถเขาขับได้ช้าใช่ไหมคะเป็นรถลากใช่ไหมครับ
เส้นทางมันเป็นถนนที่รถสวนเลนกันแล้วมันแคบอะค่ะ แล้วระหว่างทางเขาบอกจู่ๆรถเก๋ง ขับมาจากด้านหลังอืม อืม
แล้วแซงขึ้นมาแล้วปุ๊บปาดหน้าเลยคนที่ลงก็ต้องจอดสิคะถ้าปาดหน้า
เออมาปาดหน้าทำไม อ่าพอลงมาค่ะผู้ชายฝั่งคันนู้นนะผู้ชายมากันสองคนนะคะ เออ
เอาแต่ช่างหนุ่มเขาก็บอกว่าตัวเขารู้สึกงงและโกรธมากเพราะที่ผ่านมาก็ส่งค่างวดรถครบทุกเดือน
มีหลักฐานนะเป็นสลิปที่จ่ายเงินด้วย คือถ้าจะมีส่วนที่ค้างก็จะมีการเจรจาขึ้นศาลกันแล้วก็เคลียร์กันไปหมดแล้ว แล้ว ที่ผ่านมาก็ผ่อนงวดรถไม่เคยขาด อ๋อ
เดือนหนึ่งก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเขาจำได้ดี
ไปตรวจสอบกับบริษัทต้นทางแต่คู่กรณีบอกว่าตอนนี้มันเช็คไม่ได้
เช็คไม่ได้แล้วมาปาดหน้าจะเอาเงินกันอย่างนี้เหรอ นั่นสิ
ส่วนเพื่อนที่บริษัทก็มอบหมายให้มา ยกรถไปอย่างเดียวเลยเขาพูดว่าอย่างนั้น
ไม่เจรจาอะไรแล้วจะยกรถไปท่าเดียวแล้วก็พูดจาไม่ดีด้วยไง
ตัวช่างหนุ่มก็เอาล่ะสุดท้ายเหมือนกับว่าทนไม่ไหวกันแล้ว
ทั้งคู่หนักมาหนักไปก็เลยมีแม่ไม้มวยไทยกันอยู่หนึ่งยก
ช่วงท้ายคลิปอะตุ๊บตับตุ๊บตับกันไป นอกจากนี้ช่างหนุ่มบอกนะคะว่า
ประเด็นที่ทำให้ฉุนจัดเลยนอกจากจะเป็นการทวงหนี้ที่ไม่ถูกต้องแล้ว
ก็คือ มาปาด หน้าเนี่ยมัน อันตรายอะถ้า ถ้าถ้า มีอะไรว่า ว่าเขาติดหนี้ จริงๆน่ะลงไม้ถึงกันนั้นลงมือลงไม้คือว่าพี่ลอง นึกสภาพตามผมนะ รถเก๋งลากรถ
มาทำแบบนี้มันอันตราย คนทวงเนี่ยทำไมไม่นึกถึงความปลอดภัยเลยอะ เอ้ยเอา จริง อืม
และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่รถลากของช่างหนุ่มถูกปาดหน้าจนต้องเบรกกระทันหัน
หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่างหนุ่มเชื่อว่าใช้ว่าคนร้ายเลยนะทีนี้
เขาบอกว่าคนร้ายทั้งสองคนไม่ใช่คนของบริษัทที่อ้าง
เพราะหน้าตารูปกับบัตรมันไม่ตรงกันประกอบกับไม่มีเอกสารยืนยัน
เขาบอกช่างหนุ่มบอกโทรเข้าไปที่บริษัทที่สังกัดนะนะก็โทรไม่ได้
ก็เลยเชื่อว่านี้โดนซะละมิจฉาชีพแน่โดยมาทราบว่าเคยมีผู้เสียหายกรณีลักษณะแบบนี้
ครับเอามาให้ดูกันฝากเตือนกันแหละเนาะมาดูเรื่องนี้กันบ้างเราก็ย้ำหลายครั้งนะครับเรื่องของการ เมาแล้วขับ
แต่อย่าไปทำเพราะสุดท้ายเนี่ยมันจบไม่สวยอย่างที่จะได้ดูต่อจากนี้ครับ

เสียงผมด้วยแล้วเนี่ยฮะสุดท้ายมันจบลงตรงนี้

เมาเป็นเหตุแท้เลยครับขับขี่โดยที่ยังมึนเมาแบบนี้ก็อย่างที่ทางคลิปเขาเตือนเอาไว้ล่ะครับขับขี่แล้วก็มึนเมาแบบนี้
เป็นเหตุทำให้ เหล้า หกครับ ระวังนะครับ การดื่มสุราระวังขับรถทำให้ สุรา หกนะฮะ กินเหล้าก็กินอยู่บ้านครับ อย่าเมาอย่าขับครับ อันตรายครับแต่ ว่าโชคดีที่ ไม่เป็นไรมากขับขี่เอ้ยดื่มสุราขณะ ขับขี่ ทำให้สุราหกเอ้ยอย่าเลยเอาเอาเอาเป็นว่าเมาไม่ดื่มเออ เมาไม่เมา ไม่ขับ เมาไม่ขับดีกว่า เมาไม่ดื่มเมาไงอะเมาดิบเหรอหรือยังไงฮะ โอ้ยอย่าเลยอย่า เลยไม่ดีไม่ดีเออเมา ไม่ดื่ม เมาไม่ ขับ เอาเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ไปดูความสนุกสนานของเด็กๆกันบ้างดีกว่า
ติดตามเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

คุณผู้ชมมาดูความน่ารักสดใสของเด็กกันบ้างนะครับ
เรื่องนี้คุณพ่อคนนึงเนี่ยต้องตกใจเลยครับ
เมื่อจู่ของไหว้ที่ตนเตรียมเอาไว้

ให้พ่อไหว้เสร็จก่อนลูกเอ้ย

ก็จะคิดเอาสิว่าเจ้าที่เอาไปแล้วอย่างนี้เหรอ
กลายเป็นเรื่องความเชื่อกันไปอีกนะ

ไปทั้งหัวหมูเลยใช่ไหมหรือว่าไก่ล่ะ
เอาไก่ไป ไก่ใช่ไหมเออไก่ไก่ไก่
ตายแล้วความน่ารักของเด็กก็บอกให้น้องเขารู้หน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะเอาคลิปต่อไปเป็นความน่ารักนะคะของน้องค่ะ
ลูกเรียนออนไลน์อยู่รวมกันมันจะเป็นความปั่นป่วนแบบนี้แหละค่ะ
นี่ไง ทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็ต้องทำงาน ลูกก็เล่นไม่เลิกหาคนเล่นไง เป็นยังไงคะคุณแม่ทำงานยังไงคะเนี่ย

คือเอาจริงนะผมว่าแม่เขาไม่ได้โกรธลูกหรอก
โกรธคนถ่ายคลิปน่ะ แล้วแล้วลองเดานะผมเดานะ
น่าจะเป็นคุณพ่อ แล้วพ่อทำไมไม่พาลูกไป
แล้วดูหน้าแบบนะ ทำไมทำไมยังจะถ่ายอยู่อีก
ทำไมไม่พาลูกไปเอาแต่ พ่อก็บอกว่าเอาก็เนี่ยตามโฆษณาเขาเลย
โลแกนเลย วมกันมันกว่า ว่าร
ก็อยู่รวมกันอย่างนี้ มันก็เยอะเลย

แม่โอ้โหโอ้โหเต็มปากเต็มคำเลยนะแม่ โอ้โหลูกลูกชิ้นทั้งลูก เธอ เออ แม่โอ้ หันไป มองอะไรนิดเดียวกลับมา
แม่เขมือบไปแล้ว อุ้ยเหลือแต่ไม้แม่ แม่ โอ้ย
ดูสิ โอ้โหชัดเจน โอ้ยเอาไปซื้อไม้ใหม่ให้ลูกนะ
แล้วคุณลูกก็ท่าทางจะงอนจริงนะชาวเน็ตเขาบอก
ว่าดูคลิปนี้แล้วคุณแม่ต้องถ่ายโทษ
ด้วยการไปตลาดแล้วซื้อลูกชิ้นมาสักหนึ่งกิโล

เป็นความน่ารักจริงของคุณแม่คุณลูกหรือว่าคุณพ่ออะไรอย่างนี้
คลิปแบบนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูกันเรื่อยนะครับ
คุณผู้ชมเรื่องต่อไปคุณพ่อบ้านใจกล้าต้องดู
ขนาดไหนล่ะกล้าขนาดไหนล่ะ
นี่เขาบอกว่าใจกล้าใจถึงมาก
แต่ยังไงล่ะเอางี้ช่วงหน้า
มาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ไปดูความอึดอัดของพ่อบ้านใจกล้า

เมียบอกว่าไม่ให้ใช้เครื่องซักผ้า

เมียบอกว่าให้ใช้มือซัก

เป็นไงล่ะ

เชิญสิเชิญซักเลย
เอาให้สะอาดนะถ้าได้แปลงแล้วเนี่ย
วิถีวิถีพ่อบ้านใจกล้า
ซักเถอะครับถ้าอยากมีชีวิตที่ดี

และที่เขาบอกว่าที่บ้านมีเครื่องซักผ้า

แต่ว่าไม่ได้มีไว้ให้คุณใช้หรอกค่ะคุณพ่อบ้าน
คุณมีแรงเยอะกล้ามใหญ่กล้ามโต

เครื่องซักผ้าเนี่ยให้ผู้หญิงเขาใช้
ดเพลินกดไปให้มันซัก

เอางี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป